สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ

จะมีความเกี่ยวข้องอยู่กับดาวหลายดวงเลยนะคะ

ที่มีความพิเศษมากกว่าใครเพื่อนเลยค่ะ

ซึ่งดาวเกรดในทางโหราศาสตร์นั้น
จะหมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือว่าเรื่องของบุญที่เจ้าชะตาเคยทำมาก่อนค่ะ
ซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะคะ
ดาวเกรดจะมีการสถิตอยู่ในราศีมังกรตลอดทั้งเดือนกันยายนเลยค่ะ
ซึ่งการที่ดาวเกรดนะคะมีการสถิตอยู่ในราศีมังกรแบบยาวแบบนี้นะคะ
ก็จะส่งผลดีกับสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
ถือว่าเป็นเจ้าภาพในงานนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าดาวเกรดนะคะมีการเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตา
ของชาวราศีมังกรพอดีเลยค่ะ
ชาวราศีมังกรนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องยากยากเข้ามาในชีวิตนะคะ
แต่พอดาวเกรดเข้ามาสถิตอยู่ในดวงชะตา
ก็ส่งผลทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี
ความสำเร็จก็เข้ามาเยือนในชีวิตได้ง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
หากคุณคิดหวังอยากจะทำอะไรก็ขอให้รีบลงมือทำนะคะ
เพราะว่าโอกาสมารออยู่ตรงหน้าคุณแล้วค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีที่แต้มบุญสูงมากเลยนะคะในช่วงนี้
ดวงชะตามีเกณฑ์พลิกผันค่ะจากร้ายกลายเป็นดีมากนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั่วหน้าค่ะ
ยิ่งในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ
ชาวราศีกรกฎหาโอกาสในการไปทำบุญไหว้พระ
เสริมดวงชะตาสักหน่อยก็จะยิ่งดีมากเลยค่ะ
ราศีที่ดวงดีราศีต่อมาก็คือชาวราศีมีนค่ะ
การที่ดาวเกรดมีการมาสถิตอยู่ในพบลาภะของดวงชะตาชาวราศรีมีนนั้น
ก็ส่งผลทำให้ดวงการเงินของคุณดีตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ค่ะ
และถ้าชาวราศรีมีนยิ่งขยันมากก็ยิ่งปังค่ะ
มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้เร็วขึ้น
มีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ก่อนใครเพื่อนค่ะ
และถ้าชาวราศรีมีนคนไหนนะคะที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลชอบช่วยเหลือคน
ชอบทำบุญไหว้พระตักบาทค่ะ
ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะคะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
เรื่องที่ดีแบบชัดเจนมากเลยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
ชาวราศีธนูมีแนวโน้มว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
หากคุณมุ่งหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง
คุณจะมีโอกาสได้สมหวังอย่างที่ใจปรารถนาค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีธนูควรจะโฟกัสกันสักนิดนึงนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการบริหารการเงินค่ะ
เพราะว่าการที่ดาวเกรดนะคะเข้ามาสถิตอยู่ในพบกระดุมพัก

ส่งผลทำให้คุณมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตก็จริงนะคะ
แต่ก็จะมีเรื่องทำให้คุณต้องใช้จ่ายออกไปเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ถ้าชาวราศีธนูบริหารจัดการการเงินให้ดี

ก็จะทำให้ฐานะทางการเงินมั่นคง
และมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ